ดอกสีม่วงก็สวย ดอกสีขาวก็สวย ดอกสีทอง เอ๊ะเดี๋ยวอ๋อสีเหลือง
ดอกสีเหลืองก็สวยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
สาวสวยๆก็ต้องเหมาะกับดอกไม้สีหวานๆนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ทุ่งดอกกระดาษที่ภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
แม่สวยจริงๆนะคะ อากาศก็เย็นสมใจเลยนะ แต่ขาดอย่างเดียวค่ะ ขาดคนจูงมือกุมมือให้อบอุ่นเว้ยโอ๊ย
คุณผู้ชม หยุดพักเรื่องผู้ชายก่อนนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้จะบอกว่า ข้างบนเนี่ยก็คือตอนบนของประเทศอากาศดี
ภาคใต้ก็มีข่าวดีเช่นเดียวกันเพราะโดยรวมภาคใต้วันนี้นะคะฝนลดลงตั้งแต่เช้าเลยนะคะจะเห็นว่านี่เป็นสีเทาทั้งพื้นที่เลย
แต่มีตรงนี้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะก็คือพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้ค่ะ
แต่ว่าที่เห็นสีฟ้านี้เป็นแค่กลุ่มเมฆที่มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นฝน
ไม่ได้บอกว่าจะเป็นฝนนะแต่หลังจากนั้นช่วงบ่ายค่ะ
ช่วงบ่ายเป็นต้นไปเริ่มจะมีสัญลักษณ์สายฟ้าเข้ามา
สัญลักษณ์สายฟ้าก็คือเริ่มจะมีฝนได้แต่ฝนก็ไม่หนักเท่าไหร่นะคะ
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออ่อนกำลังลง
แล้วพอเขาอ่อนกำลังลงนะคะก็ทำให้ปัจจัยต่างเกี่ยวกับสภาพอากาศในประเทศก็ลดน้อยลงด้วย
อย่างเช่นคลื่นค่ะเห็นไหมคะคลื่นเบาลงเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน
ตรงนี้ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะภูเก็ตพังงากระบี่คลื่นค่อนข้างต่ำนะคะ
แต่จะมีจุดที่สังเกตนิดนึงก็คือแถวจังหวัดนราธิวาสตรงนี้นะคะ
อาจจะเป็นจุดที่มีฝนคลื่นก็อาจจะสูงได้ประมาณสองเมตรก็การจะออกเดินเรือก็ต้องระมัดระวังเหมือนเดิมนะคะ
แถวแถวจังหวัดนราธิวาสส่วนเรื่องของอุณหภูมิค่ะทางตอนบนของประเทศไทยยอดดอยยอดภู
ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคอีสานแม้หนาวจับใจเหมือนเดิมนะดีใจด้วยนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะภาคกลางเนี่ยดึกถึงเช้านะคะ
อากาศใช้แค่คำว่าเย็นก็พอแต่ ช่วงบ่าย
คุณผู้ชมค่ะกลายเป็นสีส้มและสีแดงแบบนี้
อุณหภูมิมากกว่า สามสิบ องศาเซลเซียส
กลางวันอาจจะร้อนแสบผิวได้นะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
ครีมกันแดดพกร่มกันหน่อยค่ะวันนี้
ก็บอกแล้วไงว่าภาคเหนือและภาคอีสานเขาหนาวจับใจจริงนะคะ
นี่ค่ะบรรยากาศของภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ไปใส่บาท คนไปใส่บาทก็ต้องสวมเสื้อกันหนาว
พระสงฆ์ก็ต้องสวมหมวกไหมพรมและห่มผ้าอีกชั้นเช่นเดียวกันค่ะ
นี่คือภาพคนไปใส่บาทที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
เพราะว่าพื้นที่นี้นะคะอุณหภูมิสิบสององศาเซลเซียสเนี่ย
พระสงฆ์บอกว่าถ้าหนาวจัดกว่านี้ของดบิณฑบาตไปเลยจ้า

เป็นอีกหนึ่งจุดที่สุดหนาวของประเทศไทยค่ะ
แหมก็สุดหนาวสิห้าองศาเซลเซียสน่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวบอกว่าฟินสุดเลย
สัมผัสอากาศหนาวไปชมพระอาทิตย์
แต่คนในพื้นที่ที่เป็นผู้สูงอายุบอกว่า

ก่อไฟผิงคลายหนาว
แล้วก็ต้มน้ำสมุนไพรดื่มตอนเช้า
เพราะไม่อยากเจ็บป่วย

บนเขาอะหนาวเย็น

ไม่รู้พี่ดอมจะได้ยินหรือเปล่านะคะ
ไม่ว่าพี่ดอมจะเป็นใครล่ะค่ะตอนนี้เปิดโอกาสรับสมัครเลยละกันนะคะ

ขอคนโรแมนติกนะคะส่งดอกไม้มาบ่อยและก็ชอบหลายดอกด้วย
ดอกอะไรก็ได้ค่ะดอกกระดาษก็ได้
พามาเที่ยวที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะบรรยากาศดี
แต่ถ้าขอคนโรแมนติกนะ